เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มุมหนึ่งก็สะท้อนปัญหาสังคมปัจจุบัน
อีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องสะเทือนใจ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องเกดเธออายุยี่สิบปี
เธอตัดสินใจนะคะก่อนที่จะเสียชีวิตจบชีวิตเนี่ย
วาดภาพภาพเหมือนคล้ายกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายตัดสินใจแขวนคอลาโลกนะคะ
กลายเป็นประเด็นสะเทือนใจสังคมเมื่อวานนี้ทั้งในโลกออนไลน์ทวิตเตอร์
แล้วก็ในสื่อกระแสหลักนำเสนอข่าวนี้เยอะมากค่ะคุณผู้ชม
น้องผู้หญิงคนนี้นะคะเธอชื่อจริงชื่อว่านางสาวปลายฝน
อำสาริกาหรือว่าน้องเกดอายุยี่สิบปีวาดภาพนี้แล้วค่ะ
แล้วนี่คือลายมือน้องที่เขียนไว้ในภาพวาดภาพวาดลายเส้น
คล้ายกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของไทย
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ
โพสต์ภาพนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนพร้อมกับข้อความลักษณะคือ
ตัดเพราะรัฐบาลน้องบอกว่าไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
แล้วสุดท้ายตัดสินใจลาโลกผูกคอตัวเองเสียชีวิตค่ะ
เราไปถามคุณตาของน้องเกดนะคะ
ชื่อว่าคุณพรอ่ำสาริกาเป็นตาของน้องเกด
คุณตากับน้องเกดผู้ตายเนี่ยสนิทกันมากน้องเกดเรียกคุณตาว่าพ่อ
เรียกคุณตาว่าพ่อค่ะพ่อคนนี้คุณตาท่านนี้บอกว่า
ตัวเองเลี้ยงหลานก็คือน้องเกดมาตั้งแต่เด็ก
หลานไปทำงานที่กรุงเทพส่งเงินมาให้ครอบครัว
โดยจะเอาเงินที่ส่งมาให้ไปซื้อนมให้น้องต้นกล้า
น้องต้นกล้าเนี่ยเป็นลูกชายวัยแปดเดือนของน้องเกดนะคะ
ส่วนเงินที่เหลือก็จะเอาไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัว
คุณตาเล่าต่อบอกว่าครั้งล่าสุดช่วงกลางเดือนหลานส่งเงินมาให้ สองพัน บาท
แล้วหลานบอกว่า ครั้งนี้ หลานบอกว่าสถานการณ์ไม่ดีนะพ่อ
โควิดระบาดเงินก็น้อยลงหนูอดเอากินข้าววันละมื้อ
อย่าลืมเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกด้วยนะนี่ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือข้อความล่าสุดที่น้องเกดผู้เสียชีวิตได้ส่งไปให้คุณตานะคะ
น้องอดมื้อกินมื้ออยู่ที่กรุงเทพนะคะส่วน คุณพ่อหรือว่าคุณตาของน้องเกดเนี่ย
อยู่ที่ฉะเชิงเซานะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้
คุณตาตอบกลับหลานไปว่าไง คุณตาตอบกลับหลานไปบอกว่า
เองไม่ต้องส่งเงินมานะช่วงนี้เอาเงินไปกินไปใช้ก่อน
ที่เหลือเดี๋ยวพ่อไปหยิบไปยืมญาติอันนี้คุณตาบอกน้องเกดนะคะ
คือพยายามช่วยแหละค่ะช่วยอีกทางหนึ่งทีนี้เราไปถามคุณยายของน้องเกดนะคะ
คุณยายสาคอนอ่ำสาริกาบอกว่าเสียใจมากที่หลานตัดสินใจจบชีวิตแบบนี้
สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือนี่แหละค่ะ ลูกชายของน้องเกดวัยแปดเดือน
กำลังกินแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าเหรนคนนี้จะมีอนาคตอยู่ได้อย่างไร
เพราะตัวเองก็แก่มากแล้วนะคะสองสามวันก่อนก่อนที่น้องเกดจะจบชีวิตลง
ยายบอกว่าหลานเนี่ยเพิ่งส่งพัสดุมาให้ที่บ้าน
พอแกะดูเนี่ยค่ะ ข้างในเป็นตุ๊กตาตัวนี้แหละ
แล้วมีข้อความบอกว่า น้องต้นกล้า มาน้อยของแม่
นี่คือข้อความสุดท้ายตุ๊กตาตัวสุดท้าย
ที่น้องเกดส่งไปให้ลูกชายอันเป็นที่รักของน้องเกดนะคะ
เฟสมาให้นั่นมาเล่นน้องก้าน้องก้า
เล่นกับลูกเขาเนี่ยแต่ ล่าสุดที่เพิ่งมาดูน้องนี่วันไหน ล่าสุดมันก็เดือนกว่าแล้วนะจ้ะ นี่มาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ยน้องต้นกล้า นี่คือซื้อตุ๊กตาให้

หลานร้องก็ไม่ได้ยังสงสารหลานจริงจริงเลยอะ ตัวเองบางทีเป็นตะคิวต้องลุกโอ้ย
กว่าจะลุกได้ตาหยดเลยอะ ลำบากจริงเลยเหนื่อยเหมือนกัน
ตอนนี้แบบสงสารหลานยังไงก็ต้องทำให้ได้
จะเป็นยังไงก็ตายเมื่อไหร่ก็จะโอเค
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราต้องไปถามก็คือ
แฟนใหม่ของน้องเกดน้องเกดเนี่ยอันนี้
น้องต้นกล้าเนี่ยเป็นลูกกับสามีคนเก่านะคะ
มาทำงานที่กรุงเทพมามีสามีใหม่นะคะ
เราไปถามคุณวิชัยเหมหินคุณวิชัยบอกว่าน้องเกดเนี่ย
วาดภาพนายกรัฐมนตรีรำพึงรำพันถึงความเดือดร้อน
ก่อนที่จะผูกคอตายที่ทำแบบนี้เชื่อว่าคงจะเป็นเพราะความเครียด
หยุดงานบ่อยเพราะน้องเกดก็มีโรคประจำตัวด้วย
ก็เลยทำให้ขาดรายได้เพราะว่าเป็นลูกจ้างรายวัน
รายได้หารายได้พิเศษก็เริ่มราคาตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไป
แฟนของผู้ตายบอกว่าคือสิทธิ์ห้าพันบาทเนี่ยน้องเกดก็ไม่ได้
เพราะน้องมีสถานะคือเป็นลูกจ้าง
ที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบ
ซึ่งก็ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงส่วนนี้นะคะ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้งค่ะ